มาถึงช่วงนี้นะฮะเราจะมาดูการประชันฝีมือการทำกับข้าว
ของทั้งสองแม่คือ แม่เรียงของพี่เอก และแม่เล้งของหนูไฮครับ
ส่วนแม่เล้งทำขนุนต้มปลาร้าครับแน

ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาของทั้งสอง

ซุปบักมี่ใส่น้ำบูดูตามนี้ได้เลยครับ
สูตรนครศรีธรรมราชก็ใส่ได้ไหม ใส่นุ่น ใส่ นุ่น นี่นะ กูดู

เอาแหลกไหม
ทีนี้ใส่กระเทียมแล้วก็หอมใช่ไหมคะ

ของแม่เล้งที่ทำเมนูขนุนต้มปลาร้ามาประชัน
ไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนผสมของขนุนต้มปลาร้าครับ

กระชายใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่มันขม

ใช้เนี่ยเขาเรียกกระชาย รากกล้วย รากกล้วย

กระชายรากกล้วยเนี่ยจะมีรากที่ยาว

พระพันปีแม่ของหนูไฮบอกว่า

เอาเอาหัวใส่แต่ไม่ต้องใส่มาก
ละลาย อ๋อใส่ให้ละลายน้ำพริก
ใส่แล้วนางเอกใส่แล้ว ทำไม่ถูก ก็เลย

น้ำกะทิ เติม กะทิ เติม เยอะไหมแม่

เดี๋ยวก็จะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง

พริกขั่ว พริกขั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขนุนต้มปลาร้าของแม่เล้งอะมาดูชัดๆว่า
ทั้งสองเมนูที่มีวัตถุดิบหลักคือขนุนเหมือนกันเนี่ย
จะน่ากินขนาดไหน อื้อหือเรียกว่าหน้าตาและรสชาติของทั้งสองเมนูเนี่ย
เห็นแล้วอยากกลับบ้านไปอ้อนให้คุณแม่ทำให้กินบ้างใช่ไหมครับ
เรามาต่อกันที่เมนูเด็ดของทั้งสองบ้านที่จัดมาประชันกันนะฮะ
ฝั่งบ้านพี่เอกับแม่เรียงนี่จัดคั่วกลิ้งกระดูกหมูฮะ
ส่วนฝั่งหนูไฮกับแม่เล้งจัดเต็มกับเมนูน้ำพริกกะปิฮะ
ที่หนูไฮบอกว่าแม่หนูทำอร่อยที่ฟุดๆเบย
ในการประชันเมนูเด็ดนี้เนี่ยนอกจากจะได้รู้ขั้นตอนการทำแล้วนะครับ
ทั้งสองแม่ยังมีเคล็ดลับมาบอกอีกเพียบ

มาเริ่มกันที่น้ำพริกกะปิกันก่อนเลยครับ
นี่คือส่วนผสมของน้ำพริกกะปิสูตรของแม่เล้งแห่งเมืองนครสวรรค์ครับ
กะปิด้านนี้กับกะปิด้านนู้นไม่เหมือนกันนะครับ

ดูนี่กะปินครศรีธรรมราชนี่กะปินครสวรรค์ พี่เอก
อันอันนี้ใช้กุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยทั่วไปที่เขาเอาไว้กินเป็นกุ้งเต้นนะคะ
แต่ว่าเท่าที่รู้อย่างหนึ่งก็คือกุ้งเนี่ยมาจากสายพันธุ์คนละแบบกันละ

คือถ้าเป็นกะปินครสวรรค์กุ้งเป็นกุ้งน้ำจืด

พี่ฮายบอกว่าน้ำพริกกะปิบ้านเขาเนี่ยเป็นไฮไลท์ของบ้าน
คือเขาทานมาตั้งแต่เด็กจนหน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะกินน้ำพริก กะปิ อร่อย มาก

การโขลกไม่ค่ะอยู่ที่ตัวกะปิเลยแม่เนี่ย
เขาจะมีอยู่ร้านเดียวเองนะคะกะปิที่นครสวรรค์ต้องไปซื้อที่ลาดยาว
แล้วถ้าเจ้านี้ตายแล้วเลิกขายก็ยังไม่รู้จะหากะปิที่ไหนกิน

อ้าว ทำไมแม่พูดงี้ค่ะ น้ำสุกของ เราต้องใส่น้ำสุกนะคะ เดี๋ยว
แล้วหน้าสวยๆแล้วมากินแบบนี้

ฮะ ได้เลย รสชาติได้ยัง ใส่แล้วค่ะ มันจะเนี่ยค่ะคือน้ำพริกกะปินครสวรรค์รสชาติจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันไม่เหมือนน้ำพริกกะปิเลยแม่ใช่เหรอคะ
แล้วฮะสำหรับเมนูน้ำพริกกะปิของแม่เล้ง
เรามาต่อกันด้วยเมนูเด็ดของแม่เรียง
คั่วกลิ้งกระดูกหมูกันเลยครับ
และนี่คือส่วนผสมของคั่วกลิ้งกระดูกหมูสูตรของแม่เรียงนั่นเอง
นี่แหมผมไม่เคย เห็น เลยเนี่ยตอนต้มหมูอะเรามาแกงอะไม่เข้าใจเลยแม่ ว่าพี่
ต้มมันสุกแล้วเครื่องใส่

ของเราอะแม่แม่เราทำอะไรต่อครับของเราทำอะไรแม่

ของแม่คั่วกลิ้งอะมีเครื่องแกงมีอะไรบ้างมีพริกแล้วก็มีอะไรบ้าง
มีพริกไทยดำมีกระเทียม ขมิ้น กระเทียม ขมิ้น

เกลือไม่ใส่มันกะปิมันเก็มอยู่แล้ว
กะปิเค็มอยู่ แล้วก็เลยไม่ต้องใส่เก้ ลือ เออพี่ มันเข้มอยู่แลว
แม่ทำไรแม่ทำไรเดี๋ยวบอกก่อนบอกทำไรแม่

ที่คุณแม่ใช้วันนี้ เป็นกะปิ เจ ฮะ พอแล้วมั้ง
สำหรับคนแพ้ กุ้งสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเล
อะแม่ถามจริงกะปิเจกับกะปิปกติเนี่ย

แต่แม่บอกว่า ใส่กะปิเจเพื่อให้น้องทานน้องจะได้ไม่ แพ้ ชาติเหมือนกัน ไม่ แพ้
เสร็จเรียบร้อยคั่วกลิ้งกระดูกหมูของแม่เรียง
มามาดูกันชัดๆเมนูของทั้งสองบ้านฮะ
แม่อยากจะบอกว่าทีมงานได้ชิมแล้วอร่อยมาก
ยืนยันว่าทั้งสองเมนูนี้เด็ดสมกับเป็นเมนูเด็ดของทั้งสองบ้านจริงๆฮะ
เมนูไหนๆทั้งแม่เรียงและแม่เล้งก็ทำได้บ่มียั่นเลยครับ

ก็สามารถทำให้ลูกๆและแขกรับเชิญได้ชิมกันในรายการได้หมดครับ
ถ้างั้นเรามาดูการประชันเมนูที่ทั้งสองแม่ได้ลองทำครั้งแรก
เริ่มจากฝั่งแม่เล้งก่อนกับเมนูขนมจีนซาวน้ำ
ส่วนผสมของขนมจีนซาวน้ำก็ตามนี้เลยครับ
พี่เอกค่ะพูด ถึงน้ำยาไอเนี่ยน้ำจีนขนมจีนซาวน้ำเนี่ยอืม

แม่เล้งคะ แม่แม่บอกว่าแม่ไม่เคยทำมาก่อน เดี๋ยว
แล้วแม่มีสูตรเด็ดอะไรไหมคะสำหรับขนมจีนซาวน้ำ นั่นน่ะสิ

เดี๋ยว ลองดูแม่บอกว่าเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยว ค่อยๆทำไปก่อนคือ อธิบาย ไม่เป็น

เดี๋ยวลองดูนะ โอเคอะโอ เค เดี๋ยว ลองดู เดี๋ยวหนูไป ล้างมือ

พี่เอก น้ำอะพระพันปีบอกจะต้องปรุงรสกับกะทิแล้ว ครับ

น้ำตาลนิดนึงไหมต้องน้ำตาลด้วย ใส่น้ำตาล
เกลือ เกลือน้ำตาลน้ำตาลปี๊บได้ไหมแม่
เขาใช้น้ำตาลทราย
ก็ทำไปเดี๋ยวโอ้โหนี่กุ้งแห้งเนี่ยตำยากมากเลย

ยวอะ พอแล้วเออ พอละ หยิบอะเทอ่าอ่าอ่าอ่าโอเคมือยังไม่ได้ล้างด้วยอะ

ต้องไฟอ่อนหรือไฟแก่แม่ ไฟอ่อนไฟแก่ ไฟ ไฟอ่อน

แม่แม่จ๋าทำไมแม่ต้องคนอย่างนี้ตลอด
แสดง ว่า ไม่เคยเข้า เฟรมเลย ไม้ มันก็แตก เป็นฝา

ขนมจีนซาวน้ำของแม่เล้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว

สปาเกตตี้หมูผัดกะปิกันต่อเลยครับ

นี่คือส่วนผสมของสปาเกตตี้หมูผัดกะปินะ
อันนี้ใส่เลยมะ

สูตรเด็ดของแม่เรียงกับเมนูหมูหมูก็คือ
ต้องนำหมูไปลวกให้สุกก่อนทำอาหารนะครับ

เดี๋ยวมันเหม็น เก้า กินมาก

เด็ดของเมนูนี้อยู่ที่ตรงไหน

ไปล้างล้างน้ำ แล้ว ก็ลวก ก็น้ำ เย็น ต้อง เอาน้ำ น้ำเย็น นั้นอ๋อ ลวกแล้ว ก็เอาน้ำเย็นราดอ๋อต้องเอาน้ำเย็นนั่นเห็นไหมสูตรเขา เหมือนกัน ราดแล้วต้องเอาน้ำเย็นราดแล้วเส้นมันจะไม่ติดกัน
ตายตายตายตายตายอย่างนี้กินกันตายอ้วนตายเลยเพิ่งลดนะเนี่ย
ปิดแก๊สได้แล้วแหละ อือหือ
เสร็จเรียบร้อยแล้วสปาเกตตี้หมูผัดกะปิ

สำหรับการประชันเมนูที่ลองทำกันครั้งแรกของแม่เนี่ยเรียกว่าไม่มีใครยอมใครนะครับ
เราทำเสร็จแล้วหน้าตาน่ากินน่ากิน และที่สำคัญรสชาติอร่อยล้ำจริงๆ
นอกจากของคาวทั้งสองแม่ก็ทำของหวานเก่งและอร่อยไม่แพ้กันนะฮะ
แต่สำหรับเมนูต่อไปนี้ ไม่ใช่การประชันนะครับ
แต่เป็นเมนูที่ทำแล้วช่างเข้ากันเข้ากัน นั่นก็คือลอดช่องแตงไทยของแม่เล้ง
กับเผือกหิมะของแม่เรียง
ไปดูวิธีการทำของทั้งสองเมนูกันเลยครับ

ใช่ มันจะได้เป็น เส้น ตัวไอ้นี่ค่ะ นั่น ใส่ไป เลย

ยว กวนแล้วกวนแล้ว
ยกสิยกยกมืออย่างนี้สิ

พร้อมแล้วแม่ดูแล้วคือมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็๒เอาน้ำปูนใสแล้วก็น้ำใบเตยที่เราปันมาแล้ว
แล้วมาคนอยู่บนไฟอ่อนๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับจนกว่ามันจะได้ให้ตัวมันพร้อมที่จะมาใส่ในกะโหลกของ ลอดช่อง ที่
เพื่อที่จะมันออกมาเป็นตัวเนี่ยดันเข้าไปตรงเนี้ย
น่ะ เออเออเป็นตัวหนอนดิ อ๋อมันมันต้องกดกดหรือเปล่าคะถึงตัวมันถึงจะ ยาวอะ ใช่แม่ ต้องกด ป่ะตัวถึงยาวอะ ตอนนี้ทางของฝั่งแม่เนี่ยจะทำน้ำกะทิ
อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ

น้ำตาลเนี่ยเราก็ใส่ให้หอมได้อะน้ำตาลกรวดเราก็ใส่ให้หอมได้
ไม่หอมน้ำตาลกรวดไม่หอม ใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใส่ให้มันหวานนั่นนะนะ อ๋อนี่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับกะทิแล้วแค่ใส่น้ำตาลก็กินได้แล้วเหรอ เออ แม่

คือถ้าท่านผู้ชมอยากจะคิดว่ามันเหลือ

มาถึงส่วนผสมของเผือกหิมะก็มีแค่สามอย่างตามนี้เช่นกันครับ

เพราะว่าถ้าเกิดเอาน้ำตาลใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ ทำไมมันทำให้ เร็วๆ
มันจะไม่ ไม่สุก คน คนมันก็ ได้แตก

มันไม่สุก
ที่แม่ใส่ยวน อ๋อ น้ำตาล
เราก็นึกว่าเกลือแบบเขยาะลงไปขนาดนั้น
เป็นไงล่ะลอดช่องแตงไทยของแม่เล้ง

ดูเข้ากันเข้ากันอย่างที่บอกใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ให้เวลาพักไปเข้าครัวหากับข้าวแม่มาชิม

เพราะช่วงหน้าจะพาไปล้อมวงชิมกับข้าวแม่กันครับ